หลายคนตกออกตกใจอยู่เหมือนกันนะคะ
ในวงการบันเทิงรวมไปถึงชาวเน็ต
พากันส่งกำลังใจให้กับคุณเป้ยปานวาด
หลังจากที่เธอได้โพสต์ภาพนี้เลยค่ะ
ปั๊มน้ำนมออกมากลายเป็นสีแดง
แล้วก็มีก้อนเลือดมีริ่มเลือดออกมาด้วยนั่นเองนะคะ
อัปเดตกันหน่อยค่ะกับคุณแม่ลูกสองแม่เป้ยปานวาดนะคะ
ไปหาหมอมาแล้วนะคะปรากฏว่า
เรื่องราวที่เกิดขึ้นเป็นเพราะว่าใช้เครื่องปั๊มนม

ก็เลยทำให้เกิดเส้นเลือดฝอยตรงหน้าอกนี้นะคะ

ก็เลยมีเลือดไปสะสมจับกันเป็นก้อนเป็นริ่มเลือดนั่นเอง
แต่ว่าคุณหมอบอกเลยว่าไม่ได้มีอันตรายไม่ได้อักเสบหรือว่าเป็นเนื้องอก
อย่างที่หลายคนให้ความกังวลกันนั่นเองนะคะ
ก็คราวหน้าก็ต้องระมัดระวังกันมากขึ้นนะคะ
แต่ก็ดีนะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ถือว่าเป็นอุทาหรณ์ให้กับแม่ๆ ในการดูแลตัวเองด้วยค่ะ ค่ะ